คุณผู้ชมยังจำคุณลุงคนนี้ได้ไหมคะคือเราก็เคยเล่าเรื่องของคุณลุงไป
แกป่วยมีเรื่องของกระดูกทับเส้นประสาทอะไรก็เลยแกเป็นผู้ป่วย
ติดเตียงที่เห็นแกผอมขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งเดือนเต็มแล้ว

กินข้าวครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ

พอญาติญาติป้าถาม
กินข้าวไหมแกก็จะตอบกินแล้ว

แต่ว่าทางบ้านเชื่อว่าแกถูกผีสิง

ชาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ป่วยติดเตียงข้าวเข้าไม่ได้กิน

ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
ทุกคนก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรยังไง

พี่อุ๋ยนอนกลางวันตื่นกลางคืนไหมคะ

มิ้นเคยนอนกลางวันตื่นกลางคืนเหมือนกันนะ เป็นยังไง

เขาบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย

พร้อมกับทีมงานก็เลยลงพื้นที่นะคะ

ทันทีที่หมอปลาได้พบกับลูกสาวลุงหวนก็ชวนเข้าไปหาพ่อ
หมอปลาเนี่ยต้องหันหลังเดินเข้าไปพี่อุ๋ย

เดินถอยหลังเลยเดินข้างหน้าไม่ได้แล้ว

เหมือนทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งลี้ลับได้
ลูกสาวเลยถามหมอปลาว่า
หน้าพ่อเต็มๆด้วยเห็นด้านข้าง

ช่วยได้ แต่ว่า ช่วยแค่ไม่ให้เขาทรมาน
เขาต้องตาย เขาต้องตาย

แต่ถ้าหนูยังเอาพ่อไว้

พ่อก็จะทรมานไปเรื่อย
แล้วถามว่าพ่อจะมีปฏิหารกลับมาเดินได้ไหม
ผมพูดแล้วว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง
เพียงแต่จะทรมานมากทรมานน้อยแค่ไหน
แต่ถ้าให้ผมทำพิธี
ตอนนี้ มันคือผีเยอะมาก

แต่อย่างเรื่องที่หมอปลาบอกว่าโอกาสที่จะกลับมาเดินไม่ได้เนี่ย
ก็อย่างที่บอกว่าเขามีอาการเรื่องของกระดูกทับเส้นประสาท
ก็คือก็เรียกว่าเป็นผู้พิการอะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ

ร่างกายแกก็แทบจะไม่มีแรงอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครอบครัวได้พาไปหาคุณหมอก่อนไหม
แต่ถ้าตามถ้าเรียกหมอปลามาหมอปลาก็จะต้องบอกแบบนี้แหละ
ว่าถ้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณ
ก็คือมีผีอยู่เยอะมีสัมภเวษีอยู่เยอะ
หมอปลาช่วยได้แค่ให้ไม่ทรมาน
แต่ตายนะ อยู่ได้ไม่เกินกี่วันกี่วันก็ว่าไป
ไห้อะค่ะแล้วเอายังไงแล้วแต่แล้วแต่ลูกตัดสินใจเลยหมอไม่ได้บังคับหมอปลาว่าอย่างนี้
ใจจริงดิฉันก็อยากให้เขาตัดสินใจพาคุณพ่อไปหาหมอก่อนนะพี่อุ๋ยนะ
ลูกสาวตัดสินใจให้หมอปลาทำพิธีนะคะ
หมอปลาก็เลยให้ทุกคนมากราบขอเข้ามาลุงหวนค่ะ
แล้วก็ให้กระซิบพูดคุยบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
ลูกสาวนี่ถึงขั้นต้องไปกอดกับแม่เลยนะคะ
บอกแม่ว่าแม่หนูตัดสินใจแบบนี้แม่โอเคไหมหนูทำถูกไหมลองดูนะคะ
คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็เอาดอกไม้ไปให้ลุงหัว
ถือนะคะหมอปลาก็เดินตามเข้าไปทำพิธี
ใช้ทูบสิบหกดอกเทียนสี่เล่มสายสินข้าวสาร
แล้วก็ท่องบทสวดที่ชื่อว่าบทสวดตาย
หลายคนบอกไม่เห็นเคยได้ยินเลยมันมีบทสวดตายด้วยเหรอ
อันนี้เป็นบทสวดของหมอปลาเองค่ะชื่อว่าบทสวดตาย
คือหมอปลาอาการทั้งหาวน้ำตาไหลคลื่นไส้มาครบเลย

พระธรรมพระสงฆ์นะ ตาไม่ต้องทรมานนะ ไม่โกรธผม
นะ ตาทรมานไหม มากไหม อยากกลับภพภูมิไหม นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

และตาอโหสิกรรมให้กับทุกคน
เพราะว่าตายังถือดวงดีตรงที่ว่า
ก่อนตายตามีสิทธิ์อโหสิกรรมให้ลูกให้เมียก่อน
คือหมอปลาบอกว่าบ้านลุงหวนอยู่ที่ทางสามแพร่ง
ก็เลยมีดวงวิญญาณวนเวียนเข้าไปในบ้านเยอะ
ที่ลุงหวนไม่กินข้าวบอกว่ามีคนเอามาให้กินแล้วเนี่ย
ก็เพราะว่ามีดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวบอกมา
ส่วนที่ลุงไม่หลับไม่นอนตอนกลางคืน
ก็เพราะมีดวงวิญญาณมาอยู่กับเขาตลอด

พอกลางวันไม่เห็นก็เลยนอนหลับได้ตามปกติ
หมอปลาบอกสิบวันค่ะ
ทำพิธีแล้วสิบวัน ลุงจะไปสบาย ไม่กี่วันไม่กี่วัน

เพราะว่าเขาดีนะที่เขาก็ยอมอยากจะไป

คือเขายังมีโอกาสล่ำลาลูกหลานเขาทุกคนได้
ผิดกับบางคนที่เช่นตายโหงรถชนตายโดนยิงตาย
พรุ่งนี้ไม่มีโอกาสล่ำลานะไม่มีโอกาสอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกันนะ

ถือว่ามันเป็นผลดีกับทั้งคนเป็นและคนตายพี่
ใครโกรธใครเครื่องอะไรก็มีเวลาก็มาอโหสิกรรมให้เขาด้วย
ไม่ต้องมาติดพันกันไปอีกชาติหน้า

ญาติก็เข้าไปสวมกอดบอกลาแต่งตัวให้ลุงหวน

เหมือนนับถอยหลังรอว่าอย่างนั้นนะพี่อุ๋ย
ซึ่งเนี่ยอย่าว่าแต่เนี่ยชาวเน็ตหรือคนที่ดูทางออนไลน์หลายคนนะคะ
เขาก็บอกว่า พาไปหาหมอก่อนอย่าเพิ่งนับถอยหลัง
อายุหกสิบแปดปีแกไม่ได้กินข้าวมาเดือนนึง
เอาพูดตรงเอาไม่ต้องมีผีเข้าหรอก
คนไม่ได้กินข้าวเดือนนึงขาดสารอาหารเนี่ย
มันก็มีโอกาสร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต
ไปหาหมอก่อนไปให้น้ำเกลือไปทำให้แกได้กินข้าวฟรีทางสารอาหาร
หรืออะไรก็ได้แกอาจจะมีโอกาสรอดก็ได้อายุแกยังไม่เยอะเลย
แต่ก็อย่างที่บอกเอามองสองมุม
ฝั่งความเชื่อถ้าครอบครัวเชื่อแบบนั้น
เราคนนอกเนอะเราก็ไม่สามารถบังคับครอบครัวเขา
ให้พาคุณตาไปหาหมอสิเราก็คงจะไปบังคับเขาไม่ได้
ในเมื่อเขาเลือกทางนี้แต่อีกฝั่งนึงเขาก็มองว่า
ฝั่งวิทยาศาสตร์คุณทำให้สุดก่อนไหม
ถ้าคุณไม่อยากสูญเสียถ้าคุณรู้สึกว่า
คุณพ่อคุณยังอยู่ได้อีกเนี่ยคุณไปหาหมอไปให้สุด
ทางทางสายวิทยาศาสตร์ก่อนดีไหมล่ะ
คนถามเข้ามาเยอะมากนะคะว่าเอาอีกแล้วหมอปลามาอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวทำพิธีแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะตาย
ถามจริงเถอะที่ออกมาแต่ละข่าวเนี่ยตายบ้างไหม

ก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่หมอปลาไปทำไปทำเนี่ย
แล้วบอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกินสิบวันบ้างละหนึ่งอาทิตย์บ้างล่ะ
เราได้ไปตามไหมว่าตกลงเป็นยังไง
เขาบอกว่าสิบเคสก็คือเสียชีวิตไปแปดแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าอาการของแต่ละรายที่หมอปลาไปดูเนี่ย
หนัก มากแล้วทุกรายและไม่ได้ไปหาหมอเลยสักราย
แต่คุณลุงคนนี้นี่เขาเคยพาไปหาหมอนี่ใช่ไหม
แต่ว่าแต่ตอนนั้นพาไปเรื่องที่ว่าทับเส้นประสาทในฐานะผู้ป่วยติดเตียง
แต่ไม่ได้พาไปคือไม่ได้กินข้าวมาเดือนนึงอะพี่อุ๋ย
มันต้องไปตั้งแต่ สามสี่ วันแรกที่เขาไม่ยอมกินข้าวแล้วแหละ

แต่จริงมันยังมีเวลานะเพราะบอกว่าสิบวันใช่ไหมล่ะ
มันยังมีเวลาอยู่นะถ้าอยากจะไปหาคุณหมออะไรอย่างนี้ก็
ก็อยากให้ลองดูถ้ามันมีโอกาสนะคะ